ตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ครับบูรณาการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมนะครับ
ก็มีการไปปิดล้อมบ้านคนร้ายคนหนึ่งครับแต่ว่าคนร้ายนั้นใช้พ่อของตนเองเป็นตัวประกันครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจตรีสิริพงศ์ติมุลาครับ
กวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติแล้วก็ซิปไลน์ที่เปิดดำเนินการโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ในขณะที่ชุดของพันธุ์ตำรวจตรีอานนท์เชิดชูตระกูลทอง
ซึ่งเป็นสารวัตรสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่
นำกำลังพร้อมกับหมายสารเข้าไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง

ซึ่งเป็นบ้านปูนสองชั้นแล้วก็เป็นที่พักของเจ้าหน้าที่แขวงศรีวิชัย
ของเทศบาลนครเชียงใหม่เพื่อเข้าไปจับกลุ่มตัวนายสุพศศรีโพ
หรือว่าต้นอายุสามสิบปีเป็นลูกชายของเจ้าของบ้าน
เนื่องจากว่ามีสารบรรยายงานว่านายสุพธนั้นมีส่วนผัวพัน
เรื่องของการจำหน่ายยาเสพติดแล้วก็เคยเข้าออกเรือนจำอยู่หลายต่อหลายครั้งนะครับ
ทันทีที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนายสุพศยืนอยู่หน้าบ้าน
เมื่อเห็นตำรวจกลับไม่ยอมให้จับกลุ่มครับ
พร้อมถือมีดเอาไว้แล้วก็ลากตัวนายมรพีศรีโพอายุหกสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นพ่อของตนเองเข้าไปในบ้าน
เพื่อจับเป็นตัวประกันแล้วก็มีเสียงปืนยิงออกมาจากบ้านหนึ่งนัดครับ
เจ้าหน้าที่จึงขอเข้าไปตรวจค้นแต่ว่าไม่ได้
แล้วก็มีขอกำลังสนับสนุนร่วมห้าสิบนายกระจายกำลังกันปิดล้อม
ต่อมานายสุพศได้ปล่อยพ่อออกมาแล้วก็เก็บตัวเงียบอยู่ที่บ้านชั้นสองนะครับ
เจ้าที่จึงให้ผู้เป็นแม่เจรจาให้กับนายสุพศลงมามอบตัว
แต่ว่าสถานการณ์ก็ยังคงตึงเครียดและตำรวจก็กระจายกำลังปิดล้อมบ้าน
เอาไว้ทั้งหมดอยู่ในขณะนี้ซึ่งถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้า

ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยรวมแล้วกว่าหกชั่วโมงแล้วนะคะ
ที่ทางเจ้าหน้าที่ไปปิดล้อมนายสุพธแบบนี้
แต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรค่ะ
ซึ่งก็ยังอยู่ระหว่างการนำกำลังเข้าจับตัวอยู่
เรามีบรรยากาศล่าสุดจากคุณเจตนาเมืองลือนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

ก็ผ่านไปเกือบหกชั่วโมงแล้วนะครับสถานการณ์ยังตึงเครียด
ทางเจ้าที่ตำรวจจากตำรวจภูทรภาคห้า
สถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่และสถานีตำรวจภูทรช้างเผือก
เกือบห้าสิบนายนะครับแล้วก็ได้กระจายกำลัง
ล้อมบ้านหลังดังกล่าวเอาไว้นะครับ
เนื่องจากว่าทางผู้ต้องสงสัย
ก็ยังไม่มีการเจรจาไม่ยอมออกมามอบตัวนะครับ
ล่าสุดนะครับทางพันตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็ได้นำเจ้าที่พยายามเข้าไปเจรจาต่อรองนะครับให้ให้ทางผู้ต้องผู้ต้องสงสัยรายนี้นะครับ
ออกมามอบตัวนะครับ ก็คือนายสุพจน์นะครับนายสุพจน์ศรีโพแต่ปรากฏว่านายสุพจน์ก็ยังไม่ตอบรับนะครับ
ยังปิดประตูปิดประตูนะครับขังตัวเองอยู่ในห้อง
ซึ่งจากการสอบถามทางญาติพี่น้องนะครับ ทราบมาว่านายสุพจน์มีประวัติในการพัวพันเกี่ยวกับเสพยาเสพติดนะครับ
แล้วก็ไม่ได้นอนมาแล้วสามวันนะครับคาดว่าคงจะเกิดความเครียดนะครับ
ขณะนี้ทางเจ้าที่ตำรวจก็ได้พร้อมอาวุธครบมือนะครับได้ตรึงกำลังไว้รอบบ้าน
แล้วก็ยังไม่กล้าเข้าไปนะครับเนื่องจากว่านายสุพธผู้ต้องสงสัยรายนี้นั้น
มีอาวุธปืนปากกาด้วยนะครับเมื่อเช้านี้ก็ยิงออกมาแล้วหนึ่งนัดนะครับ
แต่โชคดีที่กระสุนไม่ถูกใครนะครับตอนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจก็ใช้ความละมุนละม่อมนะครับ
ในการเจรจานะครับให้นายสุพธนั้น วางอาวุธแล้วก็เข้ามามอบตัวกับทางเจ้าที่นะครับ
พร้อมจะรอรับตัวเขาถ้าหากเขายอมออกมาแต่โดยดีนะครับ
ซึ่งคาดว่าในช่วงบ่ายนะครับสถานการณ์ก็คงจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับหลังจาก
ทางนายสุพศผู้ต้องสงสัยรายนี้นั้นหายจากอาการเครียดนะครับ
นายสุพธมีขอหรือว่าเรียกร้องอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ตอนนี้เขายังไม่ยอมขออะไรแล้วครับไม่ยอมเรียกร้องอะไร
แม้แต่เอาทางแม่กับพ่อเขาไปตะโกนอยู่ริมหน้าต่างนะครับ
ให้ลูกออกมามอบตัวแต่เขาไม่ตอบรับนะครับ
ไม่ตอบรับออกมาเลยนะครับก็ขังตัวขังตัวเองอยู่ในห้องนะครับ

ทางเจ้าที่ก็ไม่สามารถจะเข้าไปได้นะครับ
ทางตำรวจก็พยายามเจรจานะครับเจรจาก็พยายามต่อรองให้ให้ออกมามอบตัว
เพราะว่าเขาไม่ได้มีโทษร้ายแรงอะไรนะครับ
ซึ่งประวัติของผู้ต้องผู้ต้องสงสัยรายนี้ก็มีประวัติในการออกเข้าออกเรือนจำมาหลายครั้งด้วยนะครับครับ
แล้วก็มีประวัติที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยก็คงจะกลัวนะครับ
ก็คงยังไม่กล้าออกมามอบตัวในตอนนี้ครับ
ก็คิดว่าในช่วงบ่ายนะครับหากสถานการณ์ ก็เริ่มน่าจะดีขึ้นนะครับ
จากว่า ทางทางญาติพี่น้องก็เริ่มมาช่วยกันเกลี้ยกล่อมหลายคนนะครับรอบบ้านนะครับ
คิดว่านายสุพธก็คงจะยอมออกมามอบตัวนะครับ
ต้องรอดูกันต่อไปนะครับหากมีความคืบหน้าผมก็จะรายงานให้ทางสถานีทราบครับ
ค่ะขอบคุณคุณเจตนาเมืองลือนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ก็ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะมีการรายงานเข้ามา
ตอนนี้เบื้องต้นก็คือตำรวจยังคงตรึงกำลังอยู่
แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะบุกเข้าไปจับหรืออย่างไร
คือยังคงเน้นใช้วิธีเจรจาทั้งคุณพ่อคุณแม่ญาติญาติ
แล้วก็ตัวตำรวจเองในการที่จะเจรจาให้ผู้ต้องหาออกมามอบตัวอยู่
คงต้องรอให้อารมณ์นั้นเย็นลงก่อน
แต่ว่าไม่มีการเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมมานะครับ
ก็ติดตามกันต่อในข่าวช่วงต่อไปครับ